ไปดูความสุดยอดของสุภวุฒิเถื่อนกลาง

ที่ทำแฮทริกได้ในฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายครับ

ไปดูแฮตทริกแรกของยอดดาวยิงเลือดสยาม
ในฟุตซอลโลก โดยเจ้าอาม สุภวุฒิเถื่อนกลางทำ
ในเกมที่ชนะคิวบา แปดต่อห้า
ประตูแรกจากจุดโทษระยะ สิบ เมตร
ที่เจ้าตัวซัดเต็มแรงแถมด้วยความแม่นยำ
ประตูที่สองส่องระยะไกลใส่เต็มเท้า
บอลพุ่งหายวับไปซุกก้นตะข่าย
ประตูที่สามมาแบบเหนือเหนือ
คลึงบอลซ้ายทีขวาที
พอมีช่องก็ส่องด้วยซ้าย
บอลไหลเข้าประตูไปแบบสบายๆ
เท่ขนาดนี้พี่ไทยนี่เอง
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ